เดี๋ยวขอพาไปดูเรื่องของเมนูเด็ด

แหนมเขียดนากับสมุนไพรและส้มเขียด

เขาบอกว่ามันพัฒนามาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน

ติดตามกับช่วง ตลอดกิน
มาเลยจ้ะมาเจอกับเจ้าของไอเดียเมนูสุดเจ๋งที่นครพนมนะคะ
คุณวัชรพันธ์วังทะพันธ์หรือคุณกวางอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นชาวนาแก่จังหวัดนครพนมเนี่ยนะ
เขาคิดค้นนำวิธีการถนอมอาหารพื้นบ้านมาปรับปรุง
และนำเขียดนามาทำแหนม

ปกติเราเคยได้ยินแต่แหนมอะไรแหนมหมู

นำเครื่องในออกแล้วมาสับบดบดเนื้อกับกระดูกให้ละเอียด
เพราะว่าเวลาเคี้ยวอะติดกระดูกมันจะ กรับกรับกรึบกรึบ
ใช่ไหมเหมือนเหมือนแหนมกระดูกอะเอออย่างนี้
แล้วก็เอามาผสมด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน
ห่อด้วยใบขาปรุงรสด้วยเกลือเพียงอย่างเดียวเลยนะคะคุณ

แล้วก็นำไปทอดเป็นส้มเขียดหรือแหนมเขียดทอด
ถ้าแหนมมาคุณก็ห่อทิ้งไว้รอให้เขาแบบว่าเปรี้ยวก่อนก็ได้นิดนึงใช่ไหมล่ะได้

เขาบอกว่าขายห่อละสิบบาทเท่านั้นคุณ
แล้วปัจจุบันมีลูกค้าที่สนใจสั่งจองไปขายตามร้านคงร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะนะ

และที่สำคัญมันเป็นเมนูสุขภาพด้วยเพราะว่าเขาใส่สมุนไพรอัดแน่นลงไปเลย
สำหรับการรับประทานหลังปรุงเสร็จที่เขาห่อด้วยแบบขาแล้ว
คุณเห็นไหมเมื่อกี้เขาทอดทั้งใบ

แล้วก็ทอดไปเสร็จคุณก็เก็บไว้ได้อีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
หรือยังไงคุณแช่เย็นเอาไว้ก็ได้
ก็จะทำให้มันมีรสเปรี้ยวขึ้นเปรี้ยวขึ้นเหมือนแหนมหมู

เออน่าสนใจหรือใครอยากจะลองทำทานเองที่บ้าน

เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นวิธีการถนอมอาหารทั่วไปแบบนี้
ใครสนใจจะสั่งซื้อแบบพรีออเดอร์

แล้วก็รับซื้อเขียดนาจากชาวบ้านมาผลิต

หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สาม เจ็ด เก้า สอง สาม นะคะ
ทำเป็นเล่นแบบหน้าตาเวลาทอดออกมาแล้วอะ
เอาวางคู่กับแหนมธรรมดานี่ก็แยกไม่ออก
ใช่ไหมแล้วก็ทานเนี่ยกับผักสดกับอะไรอย่างนี้ก็อร่อยดี
เขาว่ามันรสชาติดีมีโอกาสก็ลองดูกัน แล้วกันเนาะ ค่ะ